คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขาอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ครับ
เธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงเด็กแว้นค่ะ
มาเบิ้ลเครื่องมาแข่งรถกันที่สี่แยกแล้วแยกตรงนั้นน่ะ
คือหน้าบ้านเธอพอดีมากันกลางดึกทุกคืน

อะเอาเอากันเข้าไป น้อง

พี่นอนกันไม่หลับเลยนะหลายคืนแล้ว

เป็นไงคุณภาคภูมิเราได้ยินเสียงแบบนี้กลางดึกทุกคืน
พอไปบอกมันบอกว่าแป๊บเดียว เออแป๊บเดียวอะไรอะ
แป๊บเดียวบ้านมัน บ้านมันเรียกแป๊บเดียวใช่ไหมครับแบบนี้

ตรงนั้นน่ะคุณพี่ที่ถ่ายคลิปก็ใจเย็นนะ

คือที่เขาเอาไปคุยกับเด็กพวกนี้
ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะไม่กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะ
แต่เขาบอกก็เคยแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็
เขาอยู่ริมทางริมถนนกันพอดีอะ
เขาก็ได้ยินเสียงแบบเนี้ย โอ้โหดูดูดูเห็นไหม
เจ้าของคลิปชื่อว่านางสาวชะลิตาคุณเกรดอายุสามสิบเอ็ดนะคะ
เป็นชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
บอกว่านอนไม่หลับจริงค่ะหลายคืนแล้วด้วยค่ะ

เสียงมันดังมากมันรบกวนคนอื่นที่อยู่แถวนี้

แล้วเธอก็คลิปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว

เป็นภาพสี่แยกไฟแดงหัวโป่งถนนทรงพล
ตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ครับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
บอกไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหานี้ค่ะ
ไม่รู้มีหน่วยงานไหนจะมาจัดการกันจริงจังสักทีค่ะ
นี่คือปล่อยตัวใช่ไหมนี่รอปล่อยตัวเห็นไหม
แล้วก็ออกไปเนี่ยโอ้โหดูสิเห็นไหม
แล้วดูแบบบิดกันแบบอืม
ถึงขั้นติดแฮชแท็กว่าตรงแยกไฟแดงหัวโป่ง
โพสต์ทีตำรวจก็มาจัดการที

ไม่ได้หลับได้นอนกันดีเกือบทุกคืน
ไม่ได้มารอบเดียวแล้วไปนะวนกันเป็นสวนสนุกเลย
คำถามคือควรมีตำรวจอยู่แยกนี้แบบ
ตลอดเวลาตลอดทุกคืนเลยดีไหม
นี่นะคะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะล่ะค่ะ

นางสาวชะลิตาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าบ้านเธออยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงนี้เลยนะคะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
เธอกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านสะดุ้งเลย
ตีหนึ่งคุณผู้ชมกำลังหลับลึกอะหลับสบาย
เสียงรถจักรยานยนต์หลายสิบคัน
จอดตรงแยกมาเบิ้ลเครื่องมาแข่งกันมาขี่วนไปวนมา
โมโหมากเลยตัดสินใจรวบรวมความกล้า
ไปถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
บอกว่ามีทั้งเยาวชนชายทั้งเยาวชนหญิงค่ะ
จักรยานยนต์แต่งซิ่งท่อดังเยอะมาก
บางคันไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ไม่มีกระจกมองหลังปิดไฟหน้าปิดไฟท้ายนะ
เธอก็จะไปต่อว่านะเธอบอกเธอทนไม่ไหวจริง
นี่เดินเข้าไปหาเลย ใช่ จังหวะเนี้ย
เธอก็ต้องรวบรวมความกล้าพอสมควรนะ

ใช่ค่ะคือเธอบอกว่าปัญหาวัยรุ่นแข่งรถบนถนนสายนี้
มีมานานแล้วนะคะเป็นเจ็ดปีแล้วค่ะอย่างน้อยอะค่ะ
ปีเจ็ดปีค่ะเพราะว่าหลังจากก่อสร้าง
ไฟแดงหัวโป่งเนี่ยวัยรุ่นมาเลย
เหมือนกับถนนเพิ่งสร้างใหม่แยกไฟแดงใหญ่
มาประลองรถกันเป็นประจำ
ชาวบ้านเอือมระอานะคะเธอบอกว่าคลิปนี้ที่เธอเอามาโพสต์เนี่ยนะ
อยากจะสะท้อนปัญหาอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมหน่อย
แล้วก็อยากจะฝากเตือนน้องเหล่านี้ด้วยว่า

น้องจะรู้เลยว่าสิ่งที่ทำลงไปมันไม่ได้เท่

แต่จะทำให้สงสารพ่อแม่สงสารผู้ปกครอง
ที่ต้องมานั่งหน้าซึมรับผิดชอบ
ในสิ่งที่ลูกหลานกระทำต่อคนในสังคมอะค่ะ
ก็เลยลงไปบอกดีบอกว่าน้อง
คือพี่นอนไม่หลับเลยนะนอนไม่ได้เลยเสียงดังมาก
คือแบบไปไปตรงอื่นไปให้ไกลเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ครับครับเขาก็ย้อนกลับเข้ามาในนี้
แต่ว่าคันอื่นอีกสิบกว่าคันคือเขาก็ยังวนอยู่ค่ะ
วนอยู่เป็นสิบกว่ารอบสิบกว่าคัน
แล้วก็เบิ้ลอยู่ตรงไฟแดง
ก็เหมือนไปกลับรถมาแล้วก็วนไปวนมาอยู่อย่างนี้
ก็คือนอนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ปัญหาแบบนี้ค่ะมีมานานหรือยังคะ
โหหลายปีค่ะน่าจะ น่าจะเกือบสิบปีอะ
ก็ตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีตั้งแต่ยังไม่มีไฟแดง
จนมีไฟแดงก็คือไม่ได้เผาลงเลยยิ่งหนักกว่าเดิม
เพราะเหมือนกลายเป็นตรงนี้ไม่มีเกาะกลาง
เขาก็เลยวนรถกันได้ง่ายขึ้น
แล้วเหมือนว่าเหมือนเป็นจุดปล่อยตัวของเขา
พอไฟเขียวเขาก็เบิ้ลกันออกไป
ก็จะบอกว่ามันมันไม่ได้เท่นะคะ มันไม่ได้เท่เลย

แต่แต่ถ้าน้องโตไปเดี๋ยวน้องมองกลับมา
น้องจะรู้ว่าการกระทำอย่างนี้มัน มันไม่ได้ไม่ได้น่ารักเลยอะ
แล้วก็ไม่ได้เท่ด้วยแล้วก็สงสารพ่อแม่ด้วย
เดี๋ยวพอมารู้หรือโดนจับก็หน้าซึม
พ่อแม่ก็ ต้องมาช่วยอะทั้งที่เออเราก็รู้แหละ

เริ่มมาจากครอบครัวที่น่าจะดูแลบุตรหลานให้ดีกว่านี้ค่ะ
นี่ดูข้อความของท่านผู้ชมทางไลน์ที่หน้าจอนะ
แสดงความชื่นชมไอ้เด็กพวกนี้มาเยอะเลยฮะ ค่ะ